ไปที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะคือที่นั่นเนี่ย
มันจะมีถ้ำถ้ำหนึ่งชื่อว่าถ้ำคลังค่ะ
คนที่ชอบไปเที่ยวถ้ำจะรู้ดีว่าตรงนี้สวยงามนะ
แต่ว่าพวกล่าเหล็กไหลก็เหมือนกันค่ะชอบเข้าไปทำพิธี
ทำพิธีต้องจุดอะไรฮะจุดเทียน
แล้วทิ้งเศษเทียนไว้เกลื่อนเลยอะค่ะนักอนุรักษ์บอกว่าโอ้โหเซ็งเลย
เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะคะต้องไปเก็บไปกวาดไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ
นับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะ นี่นะครับผมเข้ามาใน ถ้ำนะครับ
ถ้ำคลังนะครับ แล้วก็จะมาเจอนี่ฮะเทียนอย่างนี้นะครับผม
แล้วก็นี่นะฮะ นี่นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ
สีขาวตรงนั้นนะครับ นู่นนะครับผมซึ่ง เอ่อจะมีไอ้พวก
พวกบ้าเหล็กไหลนะครับ ซึ่งมักจะเข้ามาทาง สำนักสงฆ์ด้านหลัง
ด้านหลังนะครับผม บางทีผมเคยเจอนะครับ
เคยเจอ พระนะครับผมพาคนเข้ามานะครับ

กันผมเก็บขยะนะครับเก็บเศษเทียนพวกนี้ไปเป็นสิบครั้งแล้ว
นะครับ แต่ก็ ไม่เคยหมดสักที นะครับผม เก็บเป็นสิบครั้ง
ไม่เคยหมดสักทีแล้วคุณค่ะนี่เขาเป็นนักอนุรักษ์นะคะ
กลุ่มอนุรักษ์และสำรวจถ้ำในจังหวัดกระบีพาใครเข้าไปรู้ไหมคะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโอ้โห งามหน้าเลยจ้ะ
ไปเห็นภาพแบบนี้เลย งงเลย What is this? เออนักท่องเที่ยวถามมันคืออะไร
มันคือปรากฏการณ์ตามธรรมชาติหรือไง โอ้แล้วเล่ากันยาวเลย
ต้องเล่าให้เขาฟัง เขาก็งงอะไรคือเหล็กไหล
ต่างชาติเขาไม่อินนะอะไรคือเหล็กไหลแต่นี่แหละค่ะ
คนที่เขาคลั่งเขาชื่นชอบในเหล็กไหล
เขาเข้าไปในถ้ำนี้แหละถ้ำคลังไปทำพิธีนะคะ
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณนิวัฒน์วัฒนยมนาพรนะคะ
เป็นนักสำรวจถ้ำแล้วก็เป็นนักอนุรักษ์
ด้านโบราณคดีของจังหวัดกระบีบอกว่า
ถ้ำคลังเนี่ยนะถือเป็นถ้ำที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่
ถูกประกาศให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว

สวยอะ เออเนี่ยเห็นไหมมีสระน้ำมรกตด้วย

ใครเห็นใครก็ชอบมีหินงอกหินย้อยแบบนี้
แต่กลับมีเศษเทียนจำนวนมากค่ะ
พวกบางกลุ่มที่เชื่อว่ามีเหล็กไหลในถ้ำนี้
มาทำพิธีที่ไร้สาระเขาบอกแบบนี้
อยากให้หน่วยงานในพื้นที่นำผู้นำชุมชน
ช่วยกันปกป้องในพื้นที่หน่อยนะคะ
คืออย่าให้มีการทำพิธีแบบนี้อีกเลย
เพราะจะทำให้ธรรมชาติได้รับผลกระทบ

พอกำลังจะเก็บหมดปุ๊บมาพิธีครั้งใหม่อีกแล้ว

สวยมากเลยเมื่อสักครู่เห็นมุมสูงนะคะ
เห็นไหมคะบ่อน้ำเนี่ยเป็นสีเขียวมรกฏเลยอะค่ะอ่า